ที่แพร่เขามีเรื่องกัน
แล้วลูกชายของแพรจูเนียที่เคลียร์แล้วเคลียร์ไม่จบ
คุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะมามอบตัวแล้วก็ถูกนำตัวไปทำแผนแล้วนะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นบริเวณหาดทรายท้ายเขื่อน
สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
หลังจากเจรจากลายเกลี่ยปัญหาระหว่างแพรร้านอาหารสองร้าน
จบแล้วแต่แต่นายจักริดภัยเรืองหรือว่าเจมส์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
ลูกชายเจ้าของแพร่จูเนียมาจากไหนไม่รู้ปรีเข้ามานะครับ
ชักปืนยิงใส่อีกฝ่ายหนึ่งแต่กระสุนพลาดไปโดนลูกค้านะครับ
โอ้โหไปโดนลูกค้าคุณผู้ชมนายกรอบชัยอยู่สิริ
อายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวอุทัยธานีนะครับ
เที่ยวกับเพื่อนกระสุนนะฮะเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย
ทะลุหลังเสียชีวิตเลยนะครับเสียชีวิตเลยฮะ
แล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามรายคือในงามแสงเพชรเจ้าของแพรตี
ถูกยิงที่ท้องด้านซ้ายแล้วก็ต้นขาขวา นายนิคมเอี่ยมศรีนะครับ
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด่านช้างนะครับส่วนผู้ก่อเหตุหนีไปก่อน
หลังเกิดเหตุนะครับคนยิงเนี่ยได้ให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่พามามอบตัว
พร้อมกับปืนของกลางครับ
ล่าสุดนะครับพันธบทเอกยิ่งยศเขินอำนวย
ท่านผู้กำกับการสพด่านช้าง
นำกำลังกว่า ยี่สิบ นายไปคุมตัวในเจมส์นะครับผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังจุดเกิดเหตุ
ท่ามกลางการคุ้มกันของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดเลย
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพบอกว่าสาเหตุมาจากเรื่องการแย่งให้บริการแพร่เช่า

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะครับแล้วก็พยายามฆ่า
นะครับ ท่านสั่งการให้ฝ่ายปกครองในอำเภอด่านช้าง
ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของกรมชลประธานแล้วก็ตำรวจ

แล้วก็หารือกำหนดแนวทางการประกอบการเพื่อลดความขัดแย้งครับ
รวมถึงมาตรการในการขอใบอนุญาตเกี่ยวกับปืนด้วย
ทั้งการขอมีและขอใช้รวมถึงการขอใช้ติดตัว
กำชับแนวทางปฏิบัติไปแล้วนะฮะให้ทุกอำเภอนะครับพิจารณาอนุญาต
เฉพาะรายที่จำเป็นเท่านั้นครับ
ต้องกล้ารับ ต้องคิดอะไรมากลูก ชาย แข็งไว้ลูก ลุงอยู่นี่แหละ ของมันผิดพลาดกันได้ นะป้า ย้ายเขา เพราะมันเป็นแบบไหนนะลูกหลง หลงเออ ก็ไปแล้ว ดูเขา ไม่ได้ตั้งใจครับ อืมอืม เขารู้กันลูก ทำใจสบาย ก็ก็ไม่รู้จะว่าไงนะมัน เร็วไปหน่อย แบบใจร้อนไปนิดนึงอะไรเงี้ย